เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังเราทั้งสองคน
อาลัยอเด่นดอกประดู่นักแสดงตลกแนวสุภาพชื่อดังนะครับ

แล้วก็มีแฟนคลับมาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมากนะครับ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยนะฮะจากอาโย่งเชิญยิ้มตลกรุ่นใหญ่
ซึ่งเสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปีนะครับ
ว่าขอให้พี่เด่นดอกประดู่สู่พบภูมิที่ดี
ท่ามกลางแฟนตลกเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ
และแสดงความอาลัยจำนวนมากนะครับ
เกือบสี่ปีไม่ค่อยทานข้าว

สอบถามจากอาถั่วและเชิญยิ้มตลกคนสนิท
แล้วก็ได้สอบถามจากภรรยาของอเด่น
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้อเด่นก็เข้านอนตามปกติครับ
แต่เมื่อช่วงเช้าตรู่ภรรยาเข้าไปปลุกไม่ตื่นแล้วนะฮะ
และทราบทีหลังว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ

ถั่วแระได้เดินทางไปรับศพอเด่น
เพื่อเคลื่อนศพจากบ้านของคุณอา
ทำพิธีรดน้ำศพที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตร
ซอยวัชรพลศาลาแปดนะครับ
สำหรับอเด่นดอกประดู่มีชื่อจริงนะฮะ
ว่าบรรพฤษวีรรัฐเป็นชาวจังหวัดสตูน

เป็นที่รู้จักขึ้นมาจากการเล่นตลก
กับอเดอดอกสะดาวอดูดอกกระโดน

เมื่อครั้งที่เจ้าตัวกับอเดอเนี่ย
ร่วมกันรวมตัวกันกับอาเทพโพงาม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
ครั้งนั้นได้ชื่อว่าเป็นตลกมุกสุภาพ
ไม่เล่นมุกหยาบโลนหรือว่ามุกลามกนะครับ
แล้วก็ด้วยความที่มีหน้าตาดี

ในฐานะของพระเอกภาพยนตร์
แล้วก็พระเอกละครหลายต่อหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทพบุตรตะติ้งโหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อย
บุภาราตีเฟสสองเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ใช่ค่ะแต่อย่างหนึ่งนะที่ได้ฉันจำอเด่นได้เลย
จำได้ตั้งแต่รายการไม่ลองไม่รู้

เด่นเป็นผู้ผลิตเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการเกษตร

ออกอากาศนานมากนะคะ สิบสี่ ปี
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ออกอากาศแล้ว
คืออเด่นเคยทำธุรกิจผลิตดินเกษตรผสม
แล้วก็ใช้ชื่อเนี่ยค่ะไม่ลองไม่รู้นะคะ
ใช่ฮะก็ท้ายที่สุดของชีวิต
ท่านก็ไปทำธุรกิจนะฮะผลิตดินเกษตรผสม

แล้วก็มีช่วงชีวิตหนึ่งที่ท่านได้เปิดร้านเบเกอรี่นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะท่านก็มีอาการเจ็บป่วยแล้วครับ
สำหรับที่มาของฉายาเด่นดอกประดูกนั้นนะฮะ
มาจากที่อเด่นครั้งเมื่อสมัยเป็นวัยรุ่นสมัยเป็นเด็กเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนดุรยางกองทัพเรือ
แล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์วงดุรยางทหารเรือ
ก็เลยใช้ชื่อฉายาดอกประดู่
ซึ่งดอกประดู่ก็เป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือนั่นเองนะครับ
ไทยรัฐทีวีของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ต่อครอบครัวของอเด่นดอกประดู่
เพราะว่าเราก็สูญเสียคนในวงการบันเทิง
ตลกแนวสุภาพชื่อดังของเราไปอีกท่านหนึ่งนะครับ